ส่วนเรื่องนี้ต้องดีใจเลยค่ะเพราะว่าเจอตัวแล้วนะคะ
น้องกัวกับน้องตัวต่อจำได้ไหมคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ที่เขาตามหากันสี่วันที่หายไป
จากโรงเรียนประจำนะคะก็ตามหากัน
เพราะตรงนั้นเนี่ยเป็นทั้งไร่อ้อยไร่มันครับ
นะคะหากันทั่วเลยสี่วันเต็มจนกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงค่ำ
เจอแล้วนะคะให้คุณผู้ชมไปดูนาทีที่ได้พบหน้าน้องกัวกับน้องตัวต่อค่ะ
ออกมาลูก มาหิวไหมหิวไหมมาออกมาก่อนลูก
ระวังหัวโดนท่อ ออกมาออกมา ออกมา
นอนหลับกันเนี่ย นอนอยู่ไปแอบอะไรแล้ว มาอยู่กี่วันแล้ว นอนหลับอยู่

โอ้โหเด็กน้อยนะคะไปอยู่ในท่อคุณนัทพงศ์
เจอประมาณสักทุ่มสี่สิบเมื่อคืนนะคะ

นักเรียนชั้นม๑โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบ

อยู่หน้าโรงเรียนบ่อทองที่อำเภอหนองม่วง
ตอนที่เจอนี่ก็คือสภาพอิดโรยเลยค่ะ

มีการบาดเจ็บจากการถูกน้ำตำเท้า

แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลดูร่างกายอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ
คนที่เจอเด็กนายยุทธนาเป่ากระโทกค่ะ
แล้วก็เห็นน้องทั้งสองคนวิ่งจากถนนไปซุกอยู่ในท่อระบายน้ำ
ไปดูเส้นทางหน่อยค่ะว่ามาถึงตรงจุดนี้ได้ยังไงนะคะ

คือหนีออกจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบ
แล้วก็เดินลัดเลาะข้ามเขาไปซ่อนตัวอยู่ในไร่มันสำปะหลังและไร่อ้อย
แล้วก็อย่างที่เขาเจอเบาะแสก็คือว่ามีการทิ้งเสื้อผ้า
แล้วก็ของใช้บางส่วนเอาไว้นะคะ แล้วตรงจุดนี้ก็จะมีการจับปลา
บ่อเผากินเป็นอาหาร ออกมาแล้วก็มาถอดเสื้อผ้า
มาจับปลาเผากินกินคือประทังชีวิตด้วยปลาลูกพุษา
ฝักยาวถั่วภูหิวก็กินหิวก็กิน
แล้วก็อาศัยดื่มน้ำจากลำทาน เอาตัวรอดกันได้
เอาตัวรอดได้นะคะแต่ว่าแล้วเขาคือพอพอตรงเนี้ยพอผ่านเส้นทางตรงนี้เสร็จแล้ว
ซุกตัวอยู่ในท่อระบายน้ำหน้าโรงเรียนคือใช้ใช้เส้นทางในการเดินทางเนี่ย
กิโลสี่วันสามคืนถามจะไปไหน
น้องบอกตั้งใจจะออกไปให้ถึงถนนสายเอเชียจะกลับบ้านที่อุทัยธานีกับจังหวัดตาก
หนีออกมาจากโรงเรียนนะคะน้องตัวต่อบอกว่าออกมาแบบนี้เพราะอะไร
กดดันหลายเรื่องค่ะรุ่นพี่กันแกล้ง
ถูกข่มขู่ใช้งานถูกทำร้ายร่างกายด้วย
น้องบอกทนไม่ไหวก็เขียนจดหมายระบายความในใจ
บอกอยากกลับบ้านคิดถึงบ้านแล้วชวนกันหนีออกมาจากโรงเรียน
แล้วก็ได้เจอหน้าคุณยายชนทิชาบำรุงรัฐอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณยายก็โผล่กอดหลานชายดีใจร้องไห้
พากลับบ้านที่อุทัยธานีพาไปเจอแม่นะคะ

น้องกัวเนี่ยบอกออกมาไม่ได้วางแผนหรอกแต่กดดัน
กดดันมากก็เลยไปขอเงิน

เรื่องนี้จะต้องเป็นประเด็นที่จะต้องไปตามต่อนะคะ
คือน้องถูกกดดันจากโรงเรียน

บอกไม่อยากเรียนที่นี่แล้วอยากกลับไปโรงเรียนเดิม
คือพอเราไปถามข้อมูลจากนักเรียนรายหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าได้ข้อมูลในลักษณะเดียวกันนะคะ
บอกว่าส่วนใหญ่เด็กที่เรียนที่นี่มีความรู้สึกคล้ายกัน
คือกดดันมีระบบระเบียบของโรงเรียน
แล้วก็มีการใช้คำพูดของคุณครู
ซึ่งบางครั้งกระทบจิตใจของเด็กนักเรียนด้วยค่ะ

เหมือนเขาจะพูดทำร้ายจิตใจ

ผมทำอะไรผิดทำไมผมถึงโดนขนาดนี้ขนาดนี้

แล้วผมก็พูดไปแล้วแต่ก็ยังโดนอยู่ดี

แต่มาพูดจาแบบดีแต่รู้หน่อยน้อย
เป็นเยอะไหมครับคุณครูในโรงเรียนนี้

ก็เป็นเรื่องดีที่เจอน้องแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ต้องย้อนกลับไปถึงต้นเหตุ

เด็กสองคนถึงตัดสินใจหนีออกจากโรงเรียนโดยที่ไม่มีการวางแผนมุ่งหน้าอย่างเดียวคือจะกลับบ้านยังไม่รู้จะไปยังไงเลย
ศึกษาธิการจังหวัดลบบุรีไปที่โรงเรียนนี้เลยค่ะ
แล้วก็สั่งการให้ผู้มนวยการและคุณครู
ถอดบทเรียนจากเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีก

ทำให้เด็กถึงกับต้องหนีออกมาแบบนี้นะคะ